ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่อุดรธานีหลานโมโหสามีใหม่ของอา
เพราะสามีใหม่ของอาเนี่ยพาช่างมาเป็นสิบคนเลย
อยู่ดีมารื้อบ้านเฉยเลยคือบ้านหลังเนี้ยเป็นมรดกที่เขายกให้อา
แล้วอามีสามีใหม่สามีอามาโอ้โหมาลื้อบ้านเขาเฉยเลย
บอกว่าเป็นบ้านมรดกที่มันยังไม่ลงตัว ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวอืม
แต่โมโหเนี่ยไม่ได้โมโหเฉยโมโหถึงขั้นเอาปืนยิงอะ
เอาปืนยิงสามนัดยิงเสร็จแล้วหนีไปแต่สุดท้ายก็ต้องมามอบตัวแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงนะคะ
ช่วงสายวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดหมู่สิบเก้าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
สามีใหม่ของอาที่ถูกยิงเนี่ยนะคือนายสมศักดิ์เชื้อจีนอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวปราจีนบุรีนะคะถูกยิงไปสามนัด
กระสุนเข้าท้องต้นขาขวาต้นขาซ้าย ญาติก็รีบนำส่งโรงพยาบาลหนองหานแล้วก็ต้องส่งต่อเพราะว่าอาการสาหัสส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
คนก่อเหตุคือนายธวัชชัยปักเหนืออายุยี่สิบห้าค่ะ ก็หลังก่อเหตุก็
หลบหนีไปนะคะแต่สุดท้ายนายธวัชชัยก็ติดต่อขอมอบตัวกับ
ตำรวจสพนหาน นี่คือคนก่อเหตุค่ะ มอบตัวปุ๊บก็รับ
สารภาพ ว่าลงมือยิงนายสมศักดิ์จริง นายสมศักดิ์เป็นสามีใหม่ของอา
โมโหเพราะรู้ว่าอยู่ดีดีสามีใหม่ของอาเนี่ย
พาช่างพาคนงานมาเป็นสิบคนเลยมารื้อบ้าน
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านมรดกย่ามอบให้อา
แต่ในเครือญาติยังมีปัญหายังถกกันอยู่เรื่องของบ้านหลังนี้

ซึ่งเนี่ยค่ะเขาก็ทะเลาะกันที่ลานหน้าบ้าน
กลายเป็นทำร้ายร่างกายกันแล้วมันก็รุนแรงขึ้นไปอีก
กลายเป็นยิงใส่กันคือนายธวัชชัยก็เอาปืนเนี่ยยิงใส่
นายสมศักดิ์เนี่ยนะคะ นี่คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุก็เอาไปด้วยตอนไปมอบตัวกับตำรวจ
พ่อของผู้ก่อเหตุค่ะนายบุญร่วมปักเหนือบอกว่า
ที่ลูกชายทำแบบนี้มันเป็นปัญหาเรื่องมรดก
ลูกชายอะโมโหแทนญาติญาติก็เลยโอ้โหทนไม่ไหวถึงขั้นยิงใส่ไปสามนัด
ทางครอบครัวนี้เขาก็ยอมรับนะคะว่า
คนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องของบ้านหลังนี้นั่นแหละ
คือเดิมทีเนี่ยญาติญาติอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ที่เป็นหลังเกิดเหตุนะคะแต่ก็มีการย้ายกันออกไป
แล้วก็มามีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอดนะคะ

พาช่างมาจะรื้อบ้านแล้วเป็นจังหวะที่ผู้ใหญ่บ้านอะ
เห็นพอดีก็มาเจรจากับช่าง
บอกว่าอย่ารื้อเลยช่างก็เข้าใจนะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปทำธุระต่อแต่ผ่านไปสักพักหนึ่ง
ฉ่ำผิวผู้กำกับสพนหานบอกว่า
สาเหตุก็เป็นเรื่องมรดกนี่แหละค่ะไม่มีเรื่องอื่น
ตอนนี้คนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและข้อหาพาอาวุธปืนนะคะ